ทุกผู้ชมครับตำรวจยังตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ไปดูหน่อยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพระอุโบสถในโบสถ์ที่วัดดอนเมือง ค่ะ
สิบโมงกว่านี่ฮะ
ชาวบ้านเขาบอกกลางวันแสกเนี่ยเข้ามาขโมยพระพุทธรูปในโบสถ์นะฮะ
เผื่อใครพบเห็นผู้ชายคนนี้
หรือถ้ารู้ตัวก็ไปหาตำรวจสอนอดอนเมืองหน่อยนะครับ
นี่เพจเสียงสะท้อนชาวดอนเมืองเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้
นี่นะฮะเข้ามาแล้วนี่ยกพระพุทธรูปไปเลย
ยกไปเลยนะครับ แล้วก็เดินออกจากโบสถ์ไป
เป็นพระพุทธชินราชนะครับในพระอุโบสถของวัดดอนเมือง
ทางวัดเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นหลักฐานไปแจ้งความเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามกุมภาพันธ์สิบนาฬิกาสิบนาที
นี่คือคนร้ายฮะ เสร็จแล้วก็เดินเอาใส่ถุงเนี่ยฮะ
แล้วก็เดินไป สะพายถุงใหญ่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างใน
แล้วก็เดินออกจากวัดไปคือทางวัดมารู้อีกที
เอาพระหายไปไหนค่ะมาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดกัน
มีคนมายกไปนะครับ หลวงพ่อที่ทำหน้าที่ดูแลโบสถ์ของวัดดอนเมืองเนี่ย
บอกว่าพระพุทธรูปที่คนร้ายได้ไปเนี่ยมีญาติโยมนำมาถวายวัด
นำมาถวายสององค์องค์หนึ่งก็เก็บไว้ที่โบสถ์
เอาไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยมาสักการะบูชา อีกองค์หนึ่งอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อแคล้ว
อยู่ที่บนสารานะครับ ลูกศิษย์มาบอกว่าเนี่ยได้เบาะแสแล้ว
คือพบว่าคนร้ายพอมาขโมยพระพุทธรูปไปเนี่ยนะฮะ คือใครจะไปคิดโอ้โห
ยกไปอย่างนี้เลยเนี่ย เอาไป ขายที่ร้านค้าที่อยู่ไม่ไกลจากวัดมากนัก
ค่ะลูกศิษย์เขาไปเจอแล้วจำได้ก็เลยมาบอกหลวงพ่อที่วัด
พอหลวงพ่อไปดูเนี่ยเอ้า นี่ฮะ เป็นพระพุทธชินราช
พระพุทธรูปบูชาที่อยู่ที่โบสถ์จริงก็บอกเจ้าของร้านเขา
เจ้าของร้านบอกว่ามีผู้ชายคนนึงบอกว่าเอามาฝากขาย
อ่าเอาแค่หกพันห้าพอเจ้าของร้านรู้ว่าเอ้า
นี่ไปขโมยมาจากวัดเนี่ยก็เลยถวายคืนวัดโดยไม่คิดราคานะครับ
ส่วนตัวคนร้ายทางภูมิกับการสอนอดอนเมืองพันตำรวจเอกรังสรรสอนสิงห์บอกว่า
รู้ตัวแล้วนะครับมีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีส่วนเจ้าของร้านที่รับซื้อเอาไว้
เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็ขยายผลต่อไป
ว่าเออมีเจตนาหรือไม่เจตนาอย่างไรหรือว่าได้ตรวจสอบอย่างชัดเจนไหมค่ะ
ตอนมีคนที่แบบแหมเอาเอาพระมาขายอย่างเงี้ย แต่ทำไมกล้าแบบเนี้ย
ยกพระแล้วก็ถือพระพุทธรูปไม่ใช่เล็กออกไป
แล้วไปขายใกล้ใกล้วัด แล้วไปขายแบบใกล้ใกล้วัดงงมาก
เห็นว่าปลอดคนหรือยังไงเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเขาเต็มไปหมดแล้ว ใช่
เอาทางร้านต่างก็ต้องโอ้โหตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยนะ จริงค่ะ
เนี่ยท่าทางอย่างนี้ แล้วเอาพระใส่ถุงมาแล้วมาบอกเอาฝากขายหน่อย
ทางร้านต้องต้องเอกใจนิดนึงว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยเอามาจากไหนยังไงเนี่ย
อันนี้ทางร้านเขาเลยถวายคืนวัด แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลต่อ ครับ นะคะ ค่ะ